กันหน่อยฮะเขาบอกว่ามีโจรมาขโมยต้นต้นกระท่อม

แบบนี้ต้องร่ายคาถาเป็นการร่ายคาถาตัดไส้
หวังให้โจรกลับใจเอาต้นกระท่อมมาคืน ห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณปัญญายาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคา คุณพระอรหันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณนิพพานหนึ่งจึงเข้ามาคุณรบมาเช่นเก่าคุณเสนาสนะพระบารมีคุณขันติบารมีคุณอภิธานบารมี
โอ้โหนี่เป็นเพียงแค่บางช่วงบางท่อนที่ท่องมนต์เท่านั้นนะ
เอามายาวทั้งหมดสงสัยไม่พอ

ใช่ค่ะก็ต้องตัดตอนมาให้ฟังแหละว่า
เนี่ยเขาไล่คาถาซึ่งคาถาที่ว่านี่เป็นคาถาตัดไส้

เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมโบราณที่นายพินโยมริวัลหรือ
อาจารย์ต้อเจ้าของตำหนักสิทธิ์ปู่ฤษีตาไฟ
งัดวิชานี้ออกมาใช้
คือเรื่องของเรื่องครับมีคนร้ายเนี่ย

ที่เขาซื้อมาเตรียมเอาไว้ปลูก
แปลงโคกหนองนาโมเดลของครอบครัวเขา
ในพื้นที่บ้านโคกตาหึงตะบนอีสานเขต
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ

ก็วิธีการคือนำดินตรงที่
รอยเท้าของคนร้ายเนี่ยปรากฏอยู่นะคะ

จากนั้นก็ร่ายคาถาตัดไส้โจร
ความเชื่อนี้นะคะก็คือว่าอยากจะให้คนร้ายกลับตัวกลับใจ

เชื่อกันแบบนี้คุณชนะเขาบอกว่าเมื่อไร่คาถานี้แล้วนะ

จะเกิดอาการทุรนทุรายเจ็บปวด
กินไม่ได้นอนไม่หลับ เอออยู่ไม่

อาการหนักเนอะ

คือยังไงเขาจะอยู่ไม่ได้อะค่ะ

เผาพริกเผาเกลือสาบแช่งด้วยนะ

ก็จะต้องไปสวดคลายคาถาต่อด้วยนะ

เขาบอกว่าสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวได้ผล